เรื่องนี้เป็นเรื่องคดีทางเทคโนโลยี
ทั้งฟัดกันในตลาดในการที่จะขายสินค้า

แพ้คดีการละเมิดสิทธิบัตรอา

มูลค่าเงินในประมาณหมื่นล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐที่ต้องจ่ายกันนะครับ
ล่าสุดต่อรองกันไปต่อรองกันมาอุทธรณ์ก็แล้วยังไงก็แล้ว

ด้วยมูลค่าที่ลดลงมาหน่อย แต่ฟังมูลค่าตัวเลขแล้วเราก็ยังช็อกอยู่ดี

หลังจากมีการต่อสู้กันไปมาหลายรอบในเวลา ห้า ปีที่ผ่านมา
นี่สั่งปรับเงินมหาศาล หนึ่งพัน ล้านเหรียญสหรัฐ

ศาลก็ลดค่าเสียหายลงมาให้เหลือ ห้าร้อยสี่สิบแปด ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ

คิดเป็นเงินไทยเป็นหมื่นล้านฮะ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยหกสิบสี่

เราพร้อมแล้วที่จะจ่ายค่าเสียหายในมูลค่าดังกล่าว
แต่ว่าคดีความของทั้งสองบริษัทก็ยังคงมีอีกหลายขั้นตอนในชั้นศาลค่ะ
ถือเป็นชัยชนะที่จับต้องได้จากคดีสิทธิบัตรหมื่นล้านนี้เป็นครั้งแรก
เดี๋ยวนะวันนี้วันที่ แปด ใช่ไหมงั้น สิบแปด ก็รู้เรื่องสิ ค่ะ
อ่ารอติดตามข่าวกันละกันว่าเขาจะเอามาเงินมาให้ยังไงไม่รู้จะประชดประชันแบบให้เป็นเหรียญหรือเปล่านะ
อันนั้นเป็นโฮกซ์เป็นเรื่องที่หลอกกันในอินเทอร์เน็ต
เคยเห็นใช่ไหมฮะ มีภาพบอกว่าเอารถขนเงินเนี่ย ใส่เหรียญไปเป็นแสนแสนล้านล้านเหรียญเลย ค่ะ